คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ย

เพราะว่าหลายเจ้าเลยที่ผลิตแอปออนไลน์

ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการช้อปปิ้ง

คนก็แห่ซื้อแห่ช็อปกันเยอะเหมือนกัน
แล้วสินค้าที่ขายดีที่สุดนะคุณ
คือพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะ
น่าจะมียอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่า
ปีที่ผ่านมาถึงร้อยละสามสิบเลยล่ะค่ะ
โดยนางสาวกุณฑิรัฐพักควัฒน์ไกรเลิศ

ว่าบรรยากาศการซื้อสินค้าออนไลน์ในไทย
เนื่องในวันคนโสด สิบเอ็ด สิบเอ็ด เมื่อวานนี้เนี่ย

แต่อาจจะไม่คึกคักเท่าประเทศจีนนะคะ

เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ช่วงส่งท้ายปีเก่า

ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปีนี้เนี่ย
จะขยายตัวร้อยละสามสิบเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ
ปัจจัยที่ทำให้บรรยากาศการช้อปปิ้ง

มันอาจจะไม่คึกคักเท่าที่จีน
เพราะว่ามีช่วงลดราคาสินค้าอยู่เรื่อยไงคะ
แต่ที่จีนนานเขาจะมีการทำโปรโมชั่น

เขาจะพยายามงัดกลยุทธ์ต่างมา
ไม่ว่าจะเป็นการจัดคอนเสิร์ตบ้างแหละ
มีการใช้ดาราเรียกลูกค้าที่อยู่ในโลกออฟไลน์
ให้มาซื้อของในโลกออนไลน์
ก็เปิดเผยนะคะว่าบรรยากาศการซื้อสินค้าออนไลน์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด
เมื่อวานนี้ถือว่าดีกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่ามีการลดราคามากกว่า ห้าสิบ ล้านรายการ
แล้วลดสูงสุดคุณถึงร้อยละเก้าสิบนะคะ
โดยสินค้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็อุปกรณ์ไอที
รวมถึงสินค้าแฟชั่นขายดีมากที่สุดเลย
รวมถึงมีการกระตุ้นการจัดกิจกรรม
แจกเล่นเกมแจกรถเบนส์

ขนเอาทัพดารานักแสดงขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
แล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านทางดิจิทัลทีวี
เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่สามนะคะ
เมื่อวานนี้คนก็สนใจเยอะเลยคุณผู้ชม
ดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเข้าไป